ไปดูความคืบหน้าเรื่องของการเสียชีวิตของน้องการกันก่อน

มีพระซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อของน้องการออกมาตั้งข้อสงสัยว่า
น้องอาจจะถูกสัตว์มีพิษกัด
น้องร้อนหิวน้ำก็เลยถอดเสื้อออก
แล้วเสื้อนั้นก็เลยมีสภาพที่สมบูรณ์
พอน้องถอดเสื้อปุ๊บพยายามจะไปหาน้ำกินล้างตัวในสระน้ำในบ่อน้ำ
แล้วน้องก็จมน้ำไปเสียชีวิต
แล้วก็สัตว์มากัดแทะร่างน้องจนมันขาดหายไปนั่นเอง
อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนของพ่อซึ่งเป็นพระตั้งข้อสังเกตเอาไว้
ซึ่งก็ยังไม่แน่ว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม
ความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยร่างกายของน้องการเนี่ย
ชื่อจริงคือเด็กชายอนวัฒน์นนทิจันทร์

แล้วก็เตรียมไปตั้งสวดในศาลาวัดโป่งแรดอำเภอเมืองจันทบุรีครับ
หลังที่เอาร่างของน้องกายมาจากสถาบันนิติเวศ

นี่ฮะก็มีญาติพี่น้องมีคณะครูโรงเรียนวัดโป่งแรด
ชาวบ้านที่รู้จักสนิทสนมกันไป
รวมทั้งพระบังเอิญซึ่งเป็นพระลูกวัดโป่งแรด
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของพ่อแล้วก็เป็นอาของน้องการเองด้วย
ก็มาร่วมกันรอรับร่างไร้วิญญาณของน้องการ
แม้ว่าตอนนี้เรายังไม่ทราบสาเหตุว่าน้องการเสียชีวิตจากสาเหตุใด
ร่างกายหายไปทั้งท่อนร่างทั้งทางด้านของแขนหายไปเพราะอะไร
เพราะต้องรอผลการชนะสูตรถึงสามสิบวันด้วยกันนะฮะ
ทีนี้พระบังเอิญเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาก็คุ้นเคยกัน

พระท่านเองก็เสียใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเพื่อนสนิท
ก็มาช่วยกันจัดงานเตรียมงานทรงงานศพกันไป
เพราะรู้ว่าครอบครัวของน้องการเนี่ยค่อนข้างจะยากจนแล้วก็ลำบาก

สำหรับสาเหตุการตายของน้องการเนี่ยพระบังเอิญเชื่อนะฮะว่า
น้องการอาจจะเข้าไปเล่นที่สวน แล้วโดนสัตว์มีพิษกัด

แล้วตอนนั้นเนี่ยพอมันกัดปุ๊บน้องร้อนกระหายน้ำ
อาจจะทำให้ตัดสินใจถอดเสื้อนะ
ทำที่ตามที่เราเห็นว่าเสื้อเนี่ยมันสภาพสมบูรณ์เสื้อสีแดงที่น้องใส่ไปมันสมบูรณ์ไม่มีรอยสัตว์กัดแทะหลังจากนั้นถอดเสื้อเสร็จปุ๊บน้องลงไปในในในคูของร่องน้ำอาจจะไปล้างตัวไปกิน
มันสมบูรณ์ไม่มีรอยสัตว์กัดแทะ
มันเน่าเร็วเปื่อยเร็วกว่าปกติ
แล้วมันก็ไปดึงดูดทำให้ตัวเงินตัวทองมารุมถึงอะไรแบบนี้
และทำให้เสร็จอวัยวะบางส่วนมันกระจัดกระจายหายไป
ทั้งร่างกายท่อนล่างแล้วก็แขนทั้งสองข้างนะฮะ
แล้วจริงจริงแล้วในพื้นที่แต่เดิมเนี่ยมันเคยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไว้ นะเออ อ๋อ
มันเคยไปเจอหมาตายสัตว์ตายอยู่ริมร่องน้ำตรงนี้
ลักษณะมันใกล้เคียงเรื่องเกิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องการนะฮะ
แล้วก็มีการไปพบตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่เข้าไปกัดกินซากสัตว์ต่าง

รวมทั้งมันมีความเป็นไปได้ว่าจะมีพฤติกรรมของหมาที่มีการสงสัยว่า
มันอาจจะไปคุ้ยเขียนะฮะเพราะมันได้กลิ่นเท่านั้นอาจจะไม่ได้มีการเข้าไปกัดแท้ศพหรอกอะไรแบบนี้
อันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสงสัยของพระบังเอิญนะฮะ
ไปฟังเสียงของพระท่านหน่อยนะครับ
ตัวเฮียเนี่ยตัวเฮียแน่นอนเลยเพราะว่าอาตมาคุ้นคุ้นคุกคีอยู่กับที่นี่ เคยเลี้ยงไก่ เคยเลี้ยงเป็ด เคยเจอสุนัขตายหรือเคยเจอในเคสอย่างของตายหรือสัตว์ตายเนี่ยอยู่ริมคลองเนี่ยอาตมาจะเห็นตัวพวกเนี้ยไปกินนะส่วนมาก
จับหมานะส่วนหนึ่งคือหมาจะไปคลุกอะไปคลุกเนี่ยคือหมาไม่กินแน่ เพราะว่าอาตมาเคยเคยเป็นพรานป่า เคยเป็นเที่ยวป่าเที่ยวเขาเนี่ยเคยจะคลุกคลีอยู่แถวเนี้ยจะคลุกคลีอยู่ จะชุมมากที่นี่จะชุมมากจะชุมจะชุม
ตัวใหญ่ด้วย แล้วตัวใหญ่ด้วยเนี่ยอยู่ข้างๆวัดเนี่ยตัวไม่ต่ำกว่ายี่สิบโลแล้วไม่ได้ มีตัวเดียวด้วยแล้ว มีหลายตัวมีหลายตัวจริงๆ อืม อืม อืมอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นแนวทางเดียวกันกับที่ตำรวจเขาสันนิษฐานไว้หรือไม่เนาะนะก็เป็นสิ่งที่พระท่านตั้งข้อสังเกตเอาไว้เท่านั้นนะฮะในส่วนกำหนดการบำเพ็ญกุศลนะฮะทางครอบครัวสรุปแล้วว่าจะสวดสามคืนหากไม่ติดขัดเรื่องใดก็จะเผาเลยครับเนาะคาดว่าจะเป็นวันมะรืนนะฮะก็คือวันอาทิตย์นี้
พบชิ้นส่วนที่เหลือที่หายไปจนครบแหละครับเพราะว่าอยากจะให้วิญญาณของน้องนั้นไปสู่สุคตินะครับ